มาถึงช่วงที่เราต้องช่วยเหลือชาวบ้านแล้วนะฮะ
ในช่วงของไทยรัฐช่วยด้วยวันนี้นะครับ
ก็ไปช่วยอาม่าที่สมุทรสงคราม
ขออภัยสมุทรสาครนะครับ

ตามหาเงินครึ่งล้านที่หายไป

ไทยรัฐช่วยด้วย
ช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ห้ากันยายน

อายุแปดสิบห้าปีหรืออาม่าวันดี

ออกไปใส่บาทพระในซอยข้างบ้านบน
พระรามสองตำบลท่าจีน
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร

นำเงินที่ถอนมาจากธนาคาร
รวมกับเงินที่ลูกหลานฝากมาทำบุญ
ประมาณ หกแสนแปดหมื่น บาท
ใส่กระเป๋าสะพายติดตัวไปด้วย

ที่อยู่เขตสแหมดำกรุงเทพ

ใส่เงินเป็นระยะเพื่อตรวจเช็คตลอดว่า

อาม่าเอามือจับกระเป๋าอีกครั้ง
ไม่พบกระเป๋าใส่เงินครึ่งล้านแล้ว
ด้วยความตกใจแต่ต้องตั้งสติ
กลับรถย้อนสอนดูตามเส้นทางเดิม
อาม่าไม่พบกระเป๋าเงินตกอยู่ตรงไหนเลย

ความที่โรงพักเลย แล้วณวันนี้มันมีความคืบหน้าอะไรบ้างหรือยังคะ ยังไม่มีเลย แต่เมื่อวานนี่มี มีเจ้าหน้าที่มาสามคนเข้ามาดู มาดูว่าฉันขับไปยังไงกระเป๋าหล่นตรงไหนใครเก็บ อาม่าบอกว่าหลังจากที่ทำเงินหายไปครึ่งล้าน
เสียใจมากจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
เพราะเงินจำนวนนี้เป็นเงินที่เก็บหอมรอมริบ
จากการทำงานมาตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี
บางส่วนรวมกับลูกหลานจะเอาไปทำบุญบริจาคโรงศพ
แต่ณวันนี้เมื่อยังหาเงินไม่เจอ

ข้าวของและอาหารที่เตรียมจะไปถวายวัดต่าง
ยังคงอยู่ในตู้แช่แข็ง
ใจจะทำบุญทำโรงต่อโรง
ให้เขาแล้วเขาจะเอาไปให้คนที่แขกที่มันถ่ายรูปมาจากเมืองนอก
เหมือนจะพี่โครงเห็นน้ำตาไหล
เห็นน้ำตาไหลทุกทียังมาเล่าหลานฟังว่าเออจะเอาเงินไปเข้าบริจาค
จากภาพกล้องวงจรปิดที่ตำรวจตรวจสอบได้ตอนนี้
ตามเส้นทางที่อาม่าขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไป

นั่นหมายความว่าแทบจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่า
กระเป๋าใส่เงินครึ่งล้านของอาม่า

และใครหยิบไปหรือไม่

วอนคุณตำรวจให้ช่วยอาม่าอย่างถึงที่สุดด้วยนะคะ
และขอวอนแฟนข่าวที่เป็นชาวท่าจีนสมุทรสาคร

โอ้โหแต่ก็ผ่านมาเป็นสัปดาห์แล้วนะ